สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เช้านี้คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ มากันที่เรื่องแรกค่ะ
เป็นเรื่องราวของความกระตันอยู่นะคะถ้าพูดถึงนักร้องยอดกระตันยูอีกหนึ่งคน
ของวงการเพลงลูกทุ่งค่ะหลายคนคงบอกว่าจะมีชื่อของหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ
สำหรับกล้องห้วยไร่นั่นเองนะคะ
เพลงก็ดังงานก็เยอะนะคะ
แต่ว่าลูกอีสานคนนี้ไม่เคยลืมคุณพ่อคุณแม่นะคะ

เรามักจะเห็นเขาทำงานอย่างหนัก
ทำทุกอย่างเพื่อทำให้คุณพ่อคุณแม่อยู่อย่างสุขสบายนะคะ
โดยนักร้องหนุ่มเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าเป็นเพราะว่าตัวเขาเองยึดหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ

ทำให้ชีวิตเขานั้นพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม
ซึ่งตัวเขาเองก็ตั้งใจจะดำเนินรอยตามในหลวงรัชกาลที่เก้าไปตลอดชีวิตค่ะ

แต่ก็อย่าไปเบียดเบียนหรือว่าไปทำลายคนอื่น

แต่ไม่เคยแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์ท่านเป็นพระราชา
ที่มีอำนาจวาสนามีเงินทองล้นกายกอง
รอยพระองค์ท่าน อย่าเป็นคนที่เย่อหยิ่งในชื่อเสียงเงินทองตัวเอง อะไรที่พอแบ่งปันได้แบ่งปัน อย่ามองว่าตัวเองสูงส่ง ค่ะภาพพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักนะคะทำเพื่อประชาชน

หลายคนก็มองเอาเป็นต้นแบบนะคะในการดำเนินชีวิต
รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ทุกคนนั้นจะเจริญอย่างแน่นอน